พรือก็คือว่า สี่สิบ ปีที่โลดแล่นในวงการ
หลายคนสงสัยว่าพ่อเอกทำไมยังหล่อนิ้งหล่อใส

แถมพลังวางชามากล้นเหลือเดิม

ก็อดถามไม่ได้ว่าพอเอกถามเป็นภาษาใต้

พ่อเอกบอกกับแจ๊กกะลีนว่าง่ายเลยนะ

ยังฝากขอบคุณแฟนด้วยที่ฝากความรักความเอ็นดูมา
ถ้าจะให้พูดขนาดนี้ฟังพ่อไหม ได้ฟังเลยค่ะฟังเลยฟังเลยเออ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ลูกสะใภ้ โอ้นั่นหนูจะมาสมัครบ้านบ้านพ่อเอกอยู่พ่อเอกหล่ออะพ่อเอกแบบคือห่างหายไปนานแต่พ่อเอกหล่อตลอดเลย กินน้ำเยอะๆสวดมนต์เยอะ ๆไม่ อันนี้จริงๆ
หรอกแต่จริงๆพ่อก็ไม่ได้ไปศัลยกรรมศัลยกรรมอะไรนะ ไม่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ออกไม่ค่อยได้ออก ออกกำลังกายอย่างงี้ไหมครับ
แล้วพ่อเวลาแบบขึ้นคอนเสิร์ต น้อยลูกน้อยมันไม่ค่อย
ไหว หัวเข่ามันกอกแกก โอ้แต่พ่อก็ยังหล่อนะคุณผู้ชม หัวเข่ามันกรอกแกรก ก็คือข้อเข่าอาจจะมีเสื่อมไปตามอายุบ้าง
ไหนได้เจอพ่อเอกนะคะต้องถามถึงงานโชว์ของวงศรีวิชัยโชว์ค่ะ
ตอนนี้ขยับขยายไปเล่นตามร้านผับบาร์กลางคืนค่ะ

ทำมาหลายตัวเริ่มปรับตัวได้แล้วค่ะ
โดยเฉพาะตอนที่ร้องเพลงหมากัดเนี่ยแหละค่ะ
โอมาเถิดมาเกินไปแน่

โอ้มาฉันหนาแม่ โอ้มาเถอะนะเจ๊ไม่ต้องเรียกหมา

มาคิดทำไมกูไม่เที่ยววะแต่แรก

แล้วคนก็ส่งเหล้าส่งเบียร์

กัดพ่อเวลาเล่นในผับนี่มันหนุกมาก สนุกมาก
เพราะในสมัยก่อนเด็กวัยรุ่นมันเอามาร้องกันใหม่ไง
หลายเพลงแล้วก็เนี่ยพอได้หากินกับเด็กๆ
ทุกคนก็เรียกป่าป่าเรียกพ่อพ่อพ่อ